เอาไปดูต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับอายุเขาบอกว่าอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขจริ

หลักสี่แล้วแต่ดูหน้าเธอก่อนดูหุ่นเธอซะก่อน
โอ้โหความเสียเปรี้ยปังนี่มาได้ยังไง
ไม่ใช่ว่านอนแล้วได้มานะคะออกกำลังกายค่ะ
บอกเลยว่าที่เห็นหุ่นดีขึ้นนะคะ
เพราะว่าเธอใช้วิธีเดินบนลู่วิ่งวันละหมื่นเก้าพลอยเดินกันไปค่ะ
เดินสับไปเลยค่ะน้ำหนักลดไปสิบกิโลกรัม
แต่ว่าใช้เวลานะคุณนะหนึ่งปีค่ะ
ส่วนที่ไม่ค่อยได้ออกสื่อก็ไม่ได้แปลว่าลาวงการไปไหน

รวมไปถึงอีกเรื่องหนึ่งที่คนถามเยอะเจอตอง
ก็ต้องถามเรื่องพี่อ้ำหน่อยบอกว่าเห็นเป็นเพื่อนซีกัน
พัชรภากับไฮโซโพกจะแต่งงานกันจริงหรือเปล่า
รวมไปถึงอีกเรื่องหนึ่งอีกย้ำให้เลยทีเดียวนะคะ
ตัวเองยังโสดหรือว่าซุ่มกินเด็ก
เอาไปฟังทั้งเรื่องตัวเองเรื่องของเพื่อนจากตองพระครมัยกันเลย
ค่ะ เราก็เป็นคนตามใจเพื่อนอยู่แล้วเพื่อนว่าไงก็เพื่อนว่างั้นค่ะ

วาเลนไทน์ดอกไม้เขาสีแดงมากเลยนะคะ
ไม่ได้จำเป็นว่าเราจะต้องเชียร์ขนาดนั้นไหม
หมายความว่าเออเอาถ้าเพื่อนเราแฮปปี้เราก็แฮปปี้

เอาให้แบบมั่นใจหรืออะไรทุกอย่างก่อนละกันค่ะ

จีบได้ไหมคะ นั่นน่ะ ไม่ได้ค่ะ ไม่อยากให้

โสดเขาก็ยืนยันเมื่อวานบอกว่าโสดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะ